คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะมันจะเป็นกลายเป็นข่าวดังหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เนี่ยทางเพจดังเขาเอาคลิปความยาวประมาณนักสี่นาทีกว่ามาลง
เห็นผู้ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ ครับ
แล้วก็เห็นเด็กผู้ชาย แล้วลักษณะเนี่ยคือการ มีสัมพันธ์กันนะคะคุณผู้ชม
แล้วจากข้อมูลที่เขาให้เนี่ยนะเขาบอกว่าเหตุเกิดทางภาคเหนือ
นี่ค่อยไล่เรียงดูตามคลิปไปเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วเขาก็แฮชแท็กไว้ว่าเรื่องเล่าจากทางบ้านนะฮะที่ส่งมาให้เพจ
เพจก็เอามาเผยแพร่ต่อ อุ้ยนี่เพิ่งลงเมื่อสามชั่วโมงที่แล้วเองนะ ครับ
ในคลิปนี้อย่างที่เราเห็นนะคะพระสงฆ์ชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์เนี่ย
นั่งอยู่ที่เตียงแล้วผู้ชายคนหนึ่งอยู่หน้ากล้องที่เป็นเงาดำเนี่ยเนี่ย
อะมาละแล้วเขาก็กำลังถอดกางเกงเหมือนกำลังจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง
คือสักพักเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะว่าเขาเอาของออกมาจากกระเป๋ากางเกง
แล้วก็ถอดกางเกงออกเลยเหลือแต่กางเกงในแล้วก็เดินไปที่เตียงที่พระสงฆ์เนี่ย
นอนรออยู่ คุณในเพจเนี้ยเขาบอกว่ามีบางช่วงบางตอนอะ
คือเห็นอวัยวะเพศด้วยแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้โพสต์ลงในเพจนะ
เอามาลงสักประมาณแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง
มีมีมีคลิปสี่นาทีด้วยแต่เขาบอกว่ามันมีช็อตที่แบบเห็นชัดเอาไปลงใน
มาลงไว้สี่นาทีแต่ว่าเขาก็ตัดต่อแล้วก็เซ็นเซอร์เอาไว้
แล้วเขาก็บอกบอกว่ามีคนเนี่ยทักมาที่เพจแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
คือเขาพูดว่ามีพระชื่อดังทางภาคเหนือจ้างเด็กผู้ชายไปมีเพศสัมพันธ์
ไม่ทราบว่าเพจเนี่ยพอจะลงเรื่องนี้ได้ไหมครับเพราะว่าพวกผมเนี่ยโดนเขาขู่ฆ่าอยู่นะครับ
เขามีพวกนายพลในกองทัพเนี่ยหนุนหลังเขาอยู่นะครับแล้วก็ผู้ว่าคนใหญ่คนโตในจังหวัดครับ
ส่วนที่ได้คลิปมาได้ไงก่อนที่เขาจะพาเด็กมาห้องนั้นเนี่ย
จะเปิดไว้คนแถวนั้นจะรู้ปกติไม่มีใครอยู่เลยได้แอบถ่ายเอาไว้
แล้วยังมีเรื่องช่อโกงกับพวกที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้อีกนะครับ
แต่ผมไม่ได้มีหลักฐานตรงนั้นมีการเอาเงินวัดไปใช้เรื่องส่วนตัวศัลยกรรม
ถ้าผมได้หลักฐานผมจะส่งไปให้นะครับอันนี้คือคนที่เขาแจ้งมายังเพจ
แล้วก็แฮชแท็กอย่างที่คุณสืบสกุลบอกก็คือเรื่องเล่าจากทางบ้าน

บางคนก็บอกว่าเนี่ยการร่วมเสพสังวาสไม่ว่าจะกับผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
ทางพระวินัยถือว่าผิดร้ายแรงถึงขั้นปราชิกขาดจากความเป็นพระ
ทางคณะสงฆ์ต้นสังกัดต้องรีบดำเนินการ
บางคนเห็นคลิปแล้วก็บอกว่าโอ้โหหมดคำจะพูด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าหลังจากนี้ด้วยนะ
บางคนบอกว่าอย่าเรียกว่าพระเลย
เรียกว่าไอ้นู่นไอ้นี่อะไรก็ว่าไปนะฮะ
ก็ต้องดูเรื่องของการตรวจสอบนะ ใช่
ว่าตกลงว่าเป็นพระจริงหรือเปล่านะครับ